คุณผู้ชมฮะไปที่ศรีสะเกดมันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมา
ผู้ใหญ่กำลังหาเรื่องเด็ก
ผู้ใหญ่มาคนเดียวนะแต่น้องเด็กนักเรียนม
หนึ่งแล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยกำลังยืนรอรถ
เพื่อที่จะไปโรงเรียนตอนเช้า
ปรากฏผู้ใหญ่คนนี้ประชิดตัวเด็ก

นอกจากต้องลงมือใส่ผู้ใหญ่เหมือนกัน
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนะฮะ ค่ะ

ผู้ใหญ่ที่ถอดเสื้อมาเดินมาอยู่ที่กลุ่มเด็ก
เด็กกำลังรอรถจะไปโรงเรียนนะคุณในตอนเช้า
ปรากฏผู้ใหญ่เนี่ยก็เดินเข้ามาเฮ้ยไปเลยยังไงไง

เด็กก็เออกูถอยดีกว่าเออไม่สนใจดีกว่า
ก็หัวเราะกันคิกคักนึกว่าผู้ใหญ่คนนี้ที่ถอดเสื้อ
มาล้อเล่นปรากฏ ผู้ใหญ่คนนี้ปรีเข้าหาเด็กคนหนึ่งที่โตสุด
ที่ตัวใหญ่สุดประชิดตัวหลังจากนั้นเหมือนจะมาชกแล้วนะ

สวนกลับไปในจังหวะนี้เด็กกำหมัดแล้วนะคุณนะ
ผู้ใหญ่เริ่มมาประชิดตัวแล้วนะประชิดตัวแล้วนะ
นี่ง้างหมัดแล้วนะ แล้วดูเด็กทำไงได้บ้างคุณ ใช่

นี่จังหวะนี้เข้าประชิดเราก่อนนะทำเราก่อนเราก็ต้องถีบนะคุณ
หลังจากนั้นเด็กคนอื่นก็ไปตุ๊บตับตุ๊บตับนะฮะ

เพราะผู้ใหญ่ก็เข้ามาแบบนี้ก่อนนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ที่บ้านหนองสแก่สนหมู่ห้าตำบลปราศาสตร์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
จุดนี้เป็นร้านขายของชำในหมู่บ้าน
และเป็นจุดที่เด็กเขาจะมารอรถเพื่อจะไปโรงเรียนกัน
คุณป้าอุไรชาตินอกนะเจ้าของร้านขายของชำบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้าจ้ะ
เด็กนักเรียนในหมู่บ้านมารอขึ้นรถจะไปโรงเรียน
ผู้ชายในคลิปก็เป็นคนในหมู่บ้านชื่อนายนกอายุประมาณสักสี่สิบปี
รู้ไหมเมาทั้งคืนจนเช้าเนี่ยยังเมาอยู่เลย
เมาเสร็จจู่เดินตรงเข้ามาหาเรื่องเด็กกันก่อน

แต่นายนกเนี่ยยังเดินตามไปท้าทายจนสุดท้ายเด็กก็กระโดดถีบเขาให้สิครับ
เพื่อนนักเรียนคนอื่นก็ไปรุมจนชุลมุนไปหมดนะฮะ
นี่ชาวบ้านชาวช่องก็ร้องห้ามกันไว้ก่อนจะแยกย้ายกันไป
ทีนี้เราไปคุยกับยายของเด็กโตคนนี้หน่อยไหมคุณ
จริงน้องอยู่แค่มหนึ่งแต่ตัวโตกว่าเพื่อนตัวโตกว่าเพื่อน
คุณยายลุนศรีหน้าอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคุณยายก็เล่าให้ฟัง
จริงหลานชายฉันนะเรียนอยู่มหนึ่งเป็นเด็กดี
ไม่เกเรไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรเลย
วันเกิดเหตุหลานก็กลับมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน
บอกว่านายนกมาหาเรื่องตัวเด็กก็พยายามเดินหนีแล้ว
แต่ก็ยังไม่หยุดจนเกิดเรื่องขึ้นได้นะครับ

แล้วชาวบ้านก็รู้ถึงพฤติกรรมของนายนก

นกเนี่ยนะมันชอบมาหาเรื่องคนชาวบ้านเขาแบบนี้นะครับ
เวลาเมานะเอะอะโวยวายหาเรื่องไปทั่ว
แต่เวลาดีนะคุณนะนายนกจะช่วยงานในหมู่บ้านเสมอ

เหล้าเข้าปากแล้วก็เหล้าเปลี่ยนนิสัยจริง

ซึ่งนายนกอยู่ตัวคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนด้วย
ชาวบ้านก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาความนะ
แต่อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ